อะวันนี้กลับ มารับภาพยนตร์อีก พร้อมครับ
จริงเนี่ยเรื่องเรื่องนี้ติดต่อมาสักพักแล้วนะ ใช่ก่อนกระแสนี่ อืม
ผมก็แบบโหต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากที่แบบ
เขาก็บอกว่าแบบเล่นเป็นตัวเองเลยอะไรเงี้ย
จริง ๆ เพราะว่าเป็นหนัง ผมเนี่ยชอบมากถ้าแบบมีหนังอะไรเข้ามาเนี่ยผมแบบผมรักเกือบหมดเลยจริงๆนะแต่แต่ตอนนี้เยอะไป ผมกลัวเขาจะด่าผม แบบปีหน้าแบบมีหน้าเราทั้งเดือนเลย ก็ไม่ไม่ แสดงว่าปีหนังหลาย เรื่อง เยอะ ไปแล้ว
เยอะมากเพราะว่าเราดูว่าแบบว่าเราอยากรับไหมเราอยากรับ
หนังดีๆเข้ามาแต่แบบพอเราตกลงกับอันนึงไว้แล้วอะ
เราก็ต้องยอมที่จะเสียอันหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นมันชนกันจริงๆ

จริงปีนี้ก็ประมาณเรื่องเรื่องสองเรื่องผมไม่ได้แบบรับเยอะมาก
แต่ จริงๆอะมีเยอะมากหลายคนก็เลยไปโยงว่าแสดงว่าเงินเราหมดแล้วเราเลยรับงาน ไม่ไม่ไม่ไม่
แบบที่บอกแหละถ้าถ้าละครอะใช่
อยู่แล้วเรา นางชอบอยู่แล้วใช่ แต่จริงๆเราก็ยังมีข้อจำกัดในการแบบไม่ทำผมไม่แต่ง

ผมทำเพลงตั้งใจทำตั้งใจร้องมาหกปี

ไม่น่าจะแบบว่ามาสนใจอะไรอยู่แล้ว เออ

ไอเพลงที่เราทำตั้งใจลงทุนมาเนี่ย

คนฟังวันละสองสามคนอะ เออใช่เราก็ อ่า
จริงๆนะฟังเป็นสิบยี่สิบรอบเลย

แต่ก่อนเชื่อไหมผมเคยทำเพลงหนึ่งอะ

ตอนนั้นผมผมลงไปห้าหมื่นห้าใช่ไหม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

มันน่ารักดี จริงๆก็แบบอยากร้องแบบเอ้ยเพลงมันบอกว่าใจก็ให้ไปเราอยากให้แบบทุกคนที่แบบมันมีความหมายด้วยเหรอคะ?

เพลงนั้นน่ะผมตั้งใจแต่งมากนะแล้วแบบ

แต่วันนั้นน่ะเราลงเรือไปกับหลานแล้วอะ ผมก็คิดในหัวแค่ว่า
เฮ้ยถ้าเราร้องเสียงธรรมดาเหมือนที่เราร้องเนี่ย มันไม่มีคนฟังหรอก อืม
เออ เออ ก็เลยร้องเสียงหมาไปเ ฮ้ยมีคนฟังเว้ย
แล้วหลานคอมเมนต์กับเราว่าไงบ้างเพลงนี้หลานคอมเมนต์เพลงนี้ว่าไงบ้างแล้วเนื้อเพลงมันเกี่ยว กับอะไรอะอะไรนะฮะ
หลานไม่รู้เรื่องนะครับนางก็ไปนั่งจับหน้าจับผม
แต่มันน่า รักมาก เนื้อเนื้อ แต่เนื้อเนื้อเพลงมันมีเขียนแบบเป็นตัว เนื้อเลย
จริงเพลงนี้มันมีเนื้อเพลงจริง ๆ เลยนะ แบบตั้งตั้งแต่เริ่มจนจบพูดถึงแบบ
ใจที่มีฉันก็ให้ไปแล้วก็ไม่ได้หวังไม่ได้ขอให้เธอต้องคืนกลับมา
ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอเขาแค่เธอลองเปิดใจรับฉันเข้าไปอะไรเงี้ย

ดู ไป ใช่ ใช่ใช่ มันก็ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเพลงนี้
แบบแค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแบบมอบมอบเพลงนี้ให้หลายคนนะ

ตอนนี้มีเพลงที่เขียนไว้แล้วกี่เพลงคะแนท
จริงเยอะจริงๆเนี่ยผมอะทำเพลงหลายเพลงมาก
แล้วแบบทำเก็บไว้ฟังเองเนี่ยเยอะมาก
ก็ว่าหลังๆเนี่ยก็ว่าเอ้ยจะลองปล่อยให้คนได้ฟังดูบ้าง
ต่อไปจะเป็นเสียงอะไรอีกคะ เป็นเสียง
เป็นเสียงผมเนี่ยนะพี่ เสียง เป็นลองเป็นเสียงงูไหม เสียง
ดูเนี่ยถ้าบ้าจี้ขึ้นมามีคอนเสิร์ตเนี่ยผมยัง

เอาจริง เออ โอเคมา

ถ้าเธอต้องการคนที่แสนดี
ฉันก็พร้อมจะเป็นคนนั้นให้เธอ

พี่รู้ไหมผมถ่ายหลาย take มากนะ หลาย

เราเปลี่ยนนะเอาเอาเสียงไอ้สกู๊ปปี้ดูนั่นแหละ
น่ารักอะไรเงี้ยลง เรือ ใช่เอา แต่ หลานก็น่ารักเนาะแบบทำขยับ
ให้มันนั่งบังหำด้วย

ข้างบ้านแบบ อ๋อ ไม่ ไม่เราไม่ คิดหรอกว่า เราไม่คิดว่าตรง นั้นเป็นจุด ขายถ้าตรงนั้นเรา เปิดมาปุ๊บจุด แต่ ยอดวิวมันน่าจะเยอะขึ้นนะถ้าสมมติเออ อะไรนะเออ

แต่ว่าแบบเออแต่แบบมันมันหลายๆอย่างด้วย
ไปมีคนมาถามเราเยอะมาว่าใหญ่จริงไหม
เอาจริงไหมผมอะฉี่ในห้องน้ำสาธารณะผมนี่ต้องแอบเลยตอนเนี้ย

ผมกลัวคนเขาแบบไม่เดินไม่สะดวกกัน

มีแต่ยานู่นนี่เข้ามาเต็มไปหมดเลยใช่
ถ่ายแบบอะฮะตอนเนี้ยไปมีแต่พุง อันนี้จริงๆนะใช่ใช่สภาพ

มีแบบยี่ห้อใหม่ๆมาเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ใช่ ใช่ ยี่ห้อใหม่มาด้วย เออ

มันน่าจะเป็นเพราะแบบว่าเราเราอะเราเราบอกทุกคนจริงๆนะ

เดียวหมด เขาก็ถามเฮ้ยเขาก็ส่งมาให้อีก

ตอนผมลงไปอะเขาเขาก็บอกว่าเอ้ยจริงๆลงน่ารักน่ารักแค่

ครับผมใช่ฮะ เออ ก็ถามอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าหลังจากที่ประกาศว่าเราชอบสาวแก่

โอ้โหมีทุกวัย มีทุกวัยอายุเยอะมาก เออ
แล้วแต่ละคนก็จะบอกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ

เพราะว่าเราพิมพ์ยาวเขาก็พิมพ์มา เยอะมาก เออ

ผมก็เออผมก็สุขใจดีนะแต่ละคนมีความสุข

ส่งมาแต่ละคนแบบ ป้ารักสัตว์เหมือนกันนะ
อะไรเงี้ย มีคุณสมบัติแปลกๆมาให้

จริงๆแบบผมผมผมแบบผมว่าความน่ารักตรงที่แบบ
เฮ้ยบางคนเขาคิดว่าเราแบบจริงจังเลยไหม

ส่งธุรกิจของตัวเองมาให้ดูเลยนะ

ใช่พี่อายุเยอะนะ พี่ชอบ

พี่ทำนู่นพี่พี่ทำนี่อะไรเงี้ย

ส่วนใหญ่แล้วก็หวั่นไหวกับป้าอายุเยอะรักสัตว์เนี่ยแหละครับผม เออ

ถามผมตั้งแต่แบบทุกสิ่งบนโลกนี้จริงๆนะครับใช่

กลายเป็นว่าทุกวันนี้ต้องมาตอบคนที่มาสมัครเป็นแฟนเรา ใช่
ใช่ผมก็แบบผมว่างตอนเช้าผมก็จะมานั่งไล่ตอบอะไรเงี้ยครับผม

ในแชทต่างๆอะไรเงี้ย ข้อความ

แต่ก่อนผมชอบอ่านเป็นคนชอบอ่านมาก

เดี๋ยวนี้ผมก็พยายามอ่านสุดๆแต่แบบเยอะมากจริง
เมนต์ทีนึงแบบสองสามพันสี่พันอะไร เลยเงี้ย นางก็อ่านหมด เรามา

ยังยังยังใช่ ฮะ มี เขามี ถามไหมว่าหำเราใหญ่จริงไหม
มีถามเยอะมาก เรื่องนี้ไม่ได้

แบบเรามีของของดีของใหญ่
ก็ไม่ต้องพูดก็ได้ผมพูดเองเลยนะผมพูดเล่นพูดแบบตลกคำเฉย
เฉยๆอะไรเงี้ยใช่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริง
แล้วเคลมแล้ว ใช่ แสดงว่าหลังจากนี้ได้เห็นแน็กในวงการบันเทิงมากขึ้น
เยอะมากขึ้นก็คงเยอะมากขึ้นครับตอนนี้ก็แบบว่าผมผมอยากลุยด้านดนตรีนะ อ่าเออ
ผมก็อยากจะลองทำอีกสักเพลงดูเป็นเสียงดีๆเผื่อมีคนจะฟังบ้าง

จริงค่ายติดต่อเยอะมากจริงๆเรื่องค่ายเนี่ยติดต่อแบบเยอะนานแล้ว
แต่ว่าเราแบบเป็นคนที่แบบเราอยากทำเองมากกว่านะตอนนี้
ยังมีข้อจำกัดอยู่ไหมในการทำงานวงการบันเทิง จ
จริงข้อจำกัดก็แบบไม่ได้มีเยอะมาก
เราก็แค่ว่าแบบถ้าหนังเอ้ยถ้าละครซีรีส์ตอนนี้เราทำไม่ได้จริงๆ
ถึงแบบเราจะอยากทำมากนะบางครั้ง
เพราะบางเรื่องเนี่ยดีมากดีจนแบบได้เล่นกับแบบโหคนดีๆหลายๆคนเนี้ย

ไม่ค่อยมีนะครับผมใช่พวกละครยาวเขาจะไม่ค่อยมีรับเชิญกันอะไร
ใช่ ค่าตัวไม่เกี่ยงครับผม แต่เรื่องค่าตัวไม่เกี่ยงใช่ไหมครับ ค่ะ